วุ่นชุลมุนที่วัดแห่งหนึ่งในนครศรีธรรมราช

รักษาการเจ้าอาวาส

ไปขับไล่อดีตเจ้าอาวาสวัดเนี้ย

อดีตเจ้าอาวาสใช้ไฟเยอะ
ใช้ไฟเปลืองค่าไฟแพงเป็นหมื่น
ไปดูวินาทีชุนละมุนวุ่นวายครับ
ผมมาเก็บจริงเนี่ยเดี๋ยวเขาเรือปลาเข้าไป
ไม่หนือลังพุทธผมทำอะไร
เดือดร้อนได้เหตุผลก่อนรู้กันมาตั้งนานเนี่ย แจ้งรถแอวแอว แจ้งความ
เหตุการณ์นี้แบ่งเป็นสองฝ่ายทั้งฝ่ายของพระแล้วก็คารวาส
ก็คือชาวบ้านนะฮะที่เห็นมืดๆแบบนี้เพราะมีการตัดไฟแล้วนะครับ
ไม่ให้ใช้ไฟแล้วก็ค่ำมืดมันก็เลยแบบมืดสนิทแบบนี้
สว่างก็ไฟจากมือถือบ้างไฟฉายบ้างครับ
เป็นคลิปช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ที่วัดทุ่งแย้ครับตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านเนี่ยรวมแล้วนับร้อยนะแล้วแบ่งเป็นสองฝ่ายครับ
เถียงกันอยู่หน้ากุฏิของพระรูปหนึ่ง
พระรูปนี้เดิมท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มาก่อน
แต่หลังจากนั้นมีการตรวจสอบตามขั้นตอนกระบวนการเพื่อความโปร่งใส
หลังจากมีข้อร้องเรียนต่างก็ให้คนใหม่ขึ้นมารักษาการเป็นเจ้าอาวาสแทน
ท่านก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสและเป็นพระลูกวัดสังกัดวัดแห่งนี้นะฮะ
โดนตัดไฟครับฝ่ายที่มาเนี่ยนะฮะก็คือรองเจ้าอาวาส
ซึ่งตอนนี้ทำหน้าที่เป็นรักษาการเจ้าอาวาส องค์ปัจจุบัน ขับไล่พระ
บอกว่าไม่ต้องอยู่แล้วใช้ไฟเปลืองมากเลยเนี่ย
ไฟแพงเป็นหมื่นเลย พอไม่ยอมออกจากวัดก็เลยต้องตัดไฟจนมืดครับ
ในฝ่ายของชาวบ้านเองก็แบ่งเป็นสองฝ่าย ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายที่คัดค้านนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเริ่มไล่กันมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะครับ
ย้อนกลับไปก่อนที่จะฟ้ามืดดูวินาทีความวุ่นวายตอนนี้สักนิดหนึ่งฮะ

เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปคุยแต่ไม่ทันรอถึงพรุ่งนี้ฮะ
พอตกดึกก็ตัดไฟเลยฮะนี่คือตอนเย็น

แบบนี้สว่างแจ้งแบบนี้นะฮะแล้วพอตกค่ำปั๊บก็พากันมา
เดี๋ยวขึ้นวินโดคู่ก็ได้ครับจากตอนเย็นและตอนกลางคืน
ก็เลยกลายเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในวัดแห่งนี้
แล้วมันจะไปจบตรงไหนเนี่ย เป็นพระด้วย
แล้วก็ชาวบ้านก็แตกเป็นสองเสียงอีกต่างหาก
คุณผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเรา
ไปคุยกับพระวรยานพัฒน์บรรจงเป็นพระลูกวัดที่ถูกขับไล่
และเป็นอดีตเจ้าอาวาสท่านเล่าว่าช่วงค่ำเมื่อวานจู่ๆ
ฝั่งนู้นเขาพาชาวบ้านมาบุกมากุฏิอัตมาตัดไฟ
แล้วมากล่าวหาเนี่ยนะฮะกล่าวหาว่า
อาตมานำเรื่องที่รักษาการเจ้าอาวาสทุจริตข้อสอบนักธรรมตรี
ไปฟ้องนักข่าวทั้งทั้งที่ในข่าวก็ไม่ได้ระบุชื่อ
ของพระที่ทุจริต ทางฝั่งของพระที่ถูกขับไล่
ยืนยันว่าไม่ใช่คนเปิดเผยข้อมูลแม้จะอ้างว่า
มีหลักฐานเรื่องทุจริตวันสอบ สี่ถึงเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
นี่คือบรรยากาศวันสอบนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นคลิปตอนนี้
อีกทั้งพระในวัดก็ไม่เคยมีพระรูปไหนได้เรียน
หรือมีครูมาสอนนักธรรมจึงไม่น่าจะสอบได้
นอกจากนี้ครับยอมรับว่าตอนที่เคยเป็นเจ้าอาวาส
วัดทุ่งแย้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สี่ ปีที่แล้ว เคยถูกตรวจสอบ
แล้วมีคำสั่งจากเจ้าคณะจังหวัดออกหนังสือให้ไปทำกิจของสงฆ์ที่
วัดนำรอกซึ่งเป็นสังกัดเดิมก็ปฏิบัติตาม แต่ทีเนี้ยวัดนำรอก
อยู่ใกล้วัดปัจจุบันที่เขาอยู่เนี่ยนะฮะแค่ห้านาทีก็เลยตัดสินใจ
งั้นก็จำวัดที่นี่กันแล้วกัน จนถูกเข้าใจผิดหาว่าขัดคำสั่ง
จึงถูกให้ออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด นั่นคือที่มาที่ไปว่าจากเดิมทำไม
เป็นเจ้าอาวาสวัดแล้วถูกปลดมาเป็นพระลูกวัดธรรมดา ค่ะ
ก่อนหน้านี้เรื่องที่มีคนร้องเรียนให้ตรวจสอบก็มีทั้งพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ในวัดเห็นว่ามีเด็กผู้ชายวัยรุ่นจำนวนมากเข้าออกกุฏิบ่อยๆไม่ทำกิจ
ของสงฆ์ไม่นำส่งรายรับรายจ่ายของวัดให้สำนักพุทธของจังหวัด สี่ ปีอะฮะ
เข้าใจว่าเป็นวัดร้างนี่นะฮะ พอถูกถอดจากตำแหน่ง
ถ้าภาษาชาวบ้านก็ถูกปลดลงจากการเป็นเจ้าอาวาส ก็ยังยื่นอุทธรณ์คำสั่งอยู่ ค่ะ
อยากจะขอความเป็นธรรม ถามว่าแล้วความสัมพันธ์ของท่าน
กับพระที่เขาพาชาวบ้านมาเป็นยังไง
จริงแล้วสองรูปนี้เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับ
ตัวของอดีตเจ้าอาวาสเป็นคนเอ่ยปาก
ชวนให้รักษาการเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันมาอยู่ที่นี่
มาทำหน้าที่รักษาการในระหว่างที่เขาถูกตรวจสอบ
แล้วเขาก็ไม่ได้มีการเข้าไปยุ่งก้าวไก่ใด
ขอยืนยันจะอยู่วัดนี้ต่อไปครับ
เพราะพระสงฆ์อยู่ได้ทุกที่

เขาทำอะไรผิดทำไมต้องมาขับไล่
แทนที่จะไปแจ้งตามกระบวนการคือส่งเรื่องไปสำนักพุทธ

ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้บอกว่า
ผิดทั้งกฎหมายและผิดทั้งศิลธรรม
และนอกจากนี้ฝั่งนู้นเขายังประกาศด้วยนะ
เขามีอำนาจที่จะทำได้ลองฟังครับ
ก็มาโวยวายที่หน้ากุฏิพระอาจารย์ แล้วก็ บอกว่าผมจะแม่เติ้นอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยนะผมเป็นคนผมจะหยิกเติ้นจะแม่อยู่ที่นี่แล้วก็จะตัดไฟ จะอะไรแบบเนี้ย พระอาจารย์ก็เลยก็เลยเข้ากุฏิเสียเพราะเห็นว่ามันมีแกพาญาติโยมมากลุ่มนึงประมาณสัก สักสิบกว่าคนก็พูดจาไม่ไม่ ไม่ได้
เพื่อพูดคุยเหตุและผลพอโยมที่เขาเห็นดูอาจารย์เขาอะไรก็เข้ามา
ถ้ามันเป็นเกิดเหตุประทะขาล่มกันบ้างเล็กน้อย
ว่าแต่ท่านรักษาการนั้นก็ยืนยันว่า
ผมเนี่ยผมผมสั่งตัดผมแม่ใจผมมีอำนาจในวัดนี้
ก็มีทำอะไรก็ได้ยุคนี้มันไม่ใช่ยุคยุคหิน
มันไม่ใช่ยุคที่กำลังเป็นใยแล้วยุคนี้มันเป็นยุคที่เจ้ามองเป็นใย
มันเป็นเรื่องตลกอะนะมันกับกับกันว่า
แต่หลักการพระรุ่นนี้แกไม่ได้อยู่ที่นี่
แกบวชที่อื่นแต่ผมเองอาจารย์เอง
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปคุยกับพระอีกรูปหนึ่ง
ก็คือฝ่ายของรักษาการเจ้าอาวาสนะครับ

เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันท่านบอกว่าสาเหตุที่ต้องไปขับไล่เนี่ยก็มีชาวบ้านเนี่ยแหละมาฟ้องมาแจ้งว่าพฤติกรรมของพระฝั่งนู้นน่ะอดีตเจ้าอาวาสบวกกับที่สังเกตมานานแล้วไม่เหมาะสมจริงๆแล้วอยากจะพูดคุยแล้วขอดีๆแล้วให้ย้ายไปทำกิจ

แต่ก็ไม่ยอมออกมา เก็บตัวในกุฏิก็เลยสั่งตัดไฟ
เพราะที่ผ่านมาในฝั่งของรักษาการเจ้าอาวาสท่านบอกว่า
ฝั่งนู้นชอบเปิดไฟเปิดแอร์ทั้งวันค่าไฟแพงทะลุหมื่นบาท
แล้วก็มีการตอบโต้ข้อกล่าวหาที่ว่าทุจริตข้อสอบนักธรรมด้วยนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้สำนักพุทธตรวจสอบหมดแล้วเชื่อว่าที่ถูกกล่าวหา
เพราะอีกฝ่ายไม่พอใจจู่มาตั้งเขาเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
แล้วก็มาปลดเขาออกแบบนั้นเขาอาจจะไม่พอใจประเด็นนี้หรือเปล่า
ยืนยันว่าจะให้ออกจากวัดเหมือนเดิมด้วยครับ
รอยเลยผมก็ไม่มีความผิดเลยครับผม อ่าก็แก้เรื่องไปแล้วแหละ

เราฟังความเห็นชาวบ้านกันบ้างเพราะนอกจากพระเนี่ยแบ่งเป็นสองฝ่ายชัดเจนชาวบ้านก็แตกเป็นสองเสียงเหมือนกันครับค่ะคุณอ้อยญาติและชาวบ้านฝ่ายพระวรยานพัฒน์ก็คือฝ่ายของอดีตเจ้าอาวาสนะที่ถูกขับไล่เขาบอกไม่เห็นด้วยกับการมาขับไล่พระตามอำเภอใจแบบนี้สาเหตุคิดว่าสงสัยฝั่งที่มาเนี่ย
โหที่ถูกจับได้ว่าทุจริตข้อสอบนักธรรมหรือเปล่า พร้อมกับอ้างว่ามีหลักฐานเป็นคลิปขณะทุจริตข้อสอบ คล้ายๆมีการนำโทรศัพท์เข้าห้องสอบด้วยนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ทางฝั่งของพระอรุณรักษาการเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันท่านก็ยืนยันแล้วว่าสำนักพุทธตรวจสอบแล้วว่าไม่เป็นความจริง เรามีโอกาสได้พูดคุยเพิ่มเติมลองฟังสักหน่อยฮะ คุณใช้อำนาจตรงนี้มันไม่ถูกคือมันไม่ถูกโดยที่ว่าคุณถ้าว่าพระองค์
มามั่วสุมพอถามเรื่องเงินรายรับของวัดและค่าไฟที่ค้างจ่ายอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
ระหว่างเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยก็ยังไม่ได้คำตอบฮะ
ที่ผ่านมาวัดมีทอดกระถิ่นทอดผ้าป่านะ
แต่ก็ไม่เคยได้ตรวจสอบเลยว่าเงินเข้ามาในวัดเท่าไหร่
อันนี้ฟังอีกฝ่ายหนึ่งบ้างนะครับลองฮะ
กากล้วยวัดตั้งเป็นเส้นเส้นมานะ อืมแกก็อกปุ่มเหลาเนี่ยแกว่าแกได้ยินก้าวจากโทรทัศน์ ว่ารัฐบาลประกาศยก กากล้วยวัดวัดให้ไป น่ะแกเล่นกันมานะ

ผมก็ได้ยินก็เตียวว่ารัฐบาลก็ช่วยเหลือผู้ยากไร้
จ่ายไว้ไม่เกินเก้าสิบหน่วยต่อเดือน
ห้องแต้วหน้าโรงเรียน แกให้ก็ประมูลปีงที่หมื่น

เหมือนว่าคืนนั้นมีแต่รถมอเตอร์ไซค์หลายคัน
แต่ว่าคนนั้นเราไม่เห็นนะ
ที่ว่าเจ้าคณะตำบลมาชาวบ้านก็มา

ชาวบ้านเขาบอกเลยว่าเขาไม่เอา

ฮะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีข้อสรุป
เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปในเรื่องนี้นะครับ